สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเรามีข่าวที่ช็อกวงการมวยเหมือนกันนะครับ
จริงเป็นเรื่องส่วนตัวของนักมวยแต่ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการฝึกซ้อม
สำหรับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่ล่าสุดนั้น
ในเฟซบุ๊คของแฟนสาวของเจ้าแหลม

เนื้อหาว่าได้หยุดเส้นทางความรักของทั้งคู่ลงแล้วนะครับ
เรื่องนี้ครับก็เกิดขึ้นในช่วง

นักชกขวัญใจชาวไทยเป็นที่เรียบร้อย
ข้อความที่น้องเก๋โพสต์นั้นก็

ก็จะมีใต้คอมเมนต์หลายข้อความที่มีการพูดคุย

แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่

ขอให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับศรีสะเกดด้วย

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เรื่องราวความรักของศรีสะเกดแล้วก็แฟนสาว

เพราะว่าทั้งคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนาน

แล้วก็ถูกตีแผ่ในเรื่องราวของความรักมากมายนะครับ
บกันมาตั้งแต่ในวัยเด็กสิบกว่าปีนะครับ

ตอนที่ได้แชมป์กลับมาสมัยสอง
เจ้าตัวก็คุกเข่าขอน้องเก๋แต่งงานนะครับ

ก็สร้างความงงให้กับบรรดานักข่าว

เพราะว่าภาพที่มีการโพสต์เนี่ย
เกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ
แต่ว่าวันที่เก้าน้องเก๋ก็มาโพสต์ข้อความของตัวเอง

แต่ว่าศรีสะเกดยังไปลองชุดแต่งงานอยู่เลยนะครับ

นะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันในช่วงเรื่องรอบขอบสนามเย็นนี้
เราควรจะถามถึงความชัดเจนในเรื่องของ
บรรยากาศการฝึกซ้อมของศรีสะเกดที่เข้าแคมป์อย่างเป็นทางการ
เพื่อเริ่มที่จะลดน้ำหนักแล้วก็รักษาสภาพร่างกาย
ในวันที่ แปด พฤษภาคมเป็นวันแรกแล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้นะครับ
ให้หลังเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นครับ